ส่วนบรรยากาศที่พม่าวันนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธที่นั่น
ติดตามจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ถนนโดยรอบองค์พระเจดีย์ถูกปิด และแทนที่ด้วยพุทธศาสนิกชนชาวพม่าที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีสวดพระไตรปิฎก
พิธีที่จัดขึ้นโดยรัฐบาลพม่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปี
สร้างแรงศรัทธาปกคลุมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้อนรับศักราชใหม่
เนลินอ่องก็เป็นหนึ่งในคนพม่าที่มาร่วมงานบริเวณด้านนอก
ท่ามกลางปัญหาและการจับตาจากนานาชาติที่มีต่อพม่ามากมายตลอดปีที่ผ่านมา
เขาหวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งความสงบสุขของพม่า
เนลินอองบอกว่าเขามีความสุขมากในวันนี้ และอยากให้ตลอดปีใหม่ทั้งปีมีแต่ความสงบสุข
ในค่ำคืนก่อนเข้าสู่ปีใหม่ พุทธศาสนิกชนชาวพม่าบางส่วนได้มีโอกาสสวดมนต์ข้ามปีที่เจดีย์ชเวดากองจำลอง
โดยมีพระสงฆ์กว่า สามร้อย รูปจากพื้นที่ต่างๆของพม่า และจากชาติสมาชิกอาเซียน รวมทั้งประเทศไทย
ที่มีคณะสงฆ์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร ร่วมพิธี ยี่สิบห้า รูป
เช่นเดียวกับฝ่ายคารวาสที่มีพุทธศาสนิกชนไทยนำโดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ เป็นส่วนหนึ่งในงาน
คุณสุภาชัยวีระผู้ชง เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ บอกว่า
การร่วมงานในครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือทางพุทธศาสนาระหว่างสองประเทศ
และเป็นนิมิตหมายที่ดีของสถาบันที่มีเป้าหมายรวมพุทธศาสนาทุกนิกายในประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขงให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
หินยานเรานะฮะเป็นหนึ่งเดียวนะครับซึ่ง ก็ผมเชื่อนะครับว่า จากความรู้สึกลึกนะครับที่
ได้ทำงานศาสนามากว่า สิบ ปีนะฮะก็เห็นนะครับถึงเส้นทางหรือว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าด้วยความพยายาม
ของพวกเราชาวพุทธนะครับผู้นำชาวพุทธทั้งหมดนะครับ
เราน่าจะสารฝันได้นะครับในการประกาศดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แม่น้ำโขงนะครับให้เป็นดินแดนพุทธศาสนาต่อไปอีก สองพันห้าร้อย ปี
หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐบาลพม่าตื่นตัว
ในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่
เป็นไปเพื่อรวบรวมพลังจากชาวพุทธในพม่าทั่วประเทศ
ทำกลางความขัดแย้งกับชาวมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยาไข่
ที่ถูกประชาคมโลกจับตาในช่วงที่ผ่านมา
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากประเทศพม่า